ทางตำรวจนครบาลพหลโยธินค่ะได้คุมตัวหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาที่
ทำร้ายร่างกายวัยรุ่นชายวัย สิบเก้า ปีจนเสียชีวิตภายในหน้าร้านเกมภายในซอย
รัชดาพิเศษสามสิบหกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งทางด้านของผู้ต้องหาก็สารภาพว่ามีเรื่องเขม่นกัน
เพราะเข้าใจว่าผู้ตายมองหน้าหาเรื่อง
เราไปติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ

ขณะที่นายวรสินอินทวิมลอายุ ยี่สิบ ปี
พร้อมพวกที่เป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีอีก สาม คน
พกอาวุธมีดและปืนเข้าไปในร้านเกมแห่งหนึ่ง
ในซอยรัชดาพิเศษสามสิบหกหรือซอยเสือใหญ่
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก่อนที่จะร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายปรีชาตั้งแต่ง
อายุ สิบเก้า ปีจนเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป
โดยล่าสุดผู้ก่อเหตุทั้งสี่คน
ได้เข้ามอบตัวพร้อมให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
นายวรสินอินทวิมลอายุ ยี่สิบ ปี

ได้ถูกตำรวจนครบาลพหลโยธิน
นำตัวมาชี้จุดและทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ขณะที่อยู่กับรุ่นน้องซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี

ได้มีเรื่องเขม่นกับนายปรีชา
โดยอ้างว่านายปรีชาได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาตะโกนด่า

เพื่อออกไล่ล่าตามหานายปรีชา

จากนั้นทั้งสี่คนได้เดินเข้าไปในร้านเกม

ได้ใช้อาวุธปืนยิงนายปรีชาหนึ่งนัด
กระสุนเข้าที่ชายโครงด้านขวา

แทงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล

จนทำให้นายปรีชาเสียชีวิต

ทำไมเขาต้องมาด่าเราด้วยอะในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรเขา

สารักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง

ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในระแวกเดียวกันกับผู้ตาย

กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ

รับสารภาพว่าเป็นผู้ใช้อาวุธปืนยิง
และใช้มีดแทงนายปรีชาจนเสียชีวิต

เป็นวัยรุ่นอยู่ในระแวกนั้นนะครับ
ก็ในเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการสอบสวนพยานต่าง

บางคนก็เชิญผู้ปกครองมามาสอบ
ก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็น

ก็พนักงานสวนก็ไปขอออกหมายจับนะครับ

ทยอยกันมาโดยมีผู้ปกครองพามา
ครบตอนนี้ครบแล้วทั้งสี่คนครับ

ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยาน

ตรงกับคำให้การของกลุ่มผู้ต้องหาหรือไม่
และในเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พร้อมเตรียมนำตัวฝากขังต่อศาลตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป